ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับแกเป็นจอมโจรชื่อดัง
แห่งภาคใต้นะครับก็ถูกจับ ติดคุกมานาน หลายสิบปี
ออกมามอบตัวเถอะ นะ ล่าสุดวันนี้นะฮะนี่ลุงเอียดนะฮะ ได้คุยกับผม
ในเปิดปากกับภาคภูมิวีดีโอคอลคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องของเสียแป้งนาโนดนะครับ
ถามว่าทำไมต้องคุยกับลุงเอียด ลุงเอียดในปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะ
เป็นอดีตโจรเรียกค่าไถ่เรียกค่าคุ้มครองชื่อดังทางภาคใต้ ค่ะ
เคยหนีเข้าป่าอยู่หลายรอบ อ่า เทือกเขาบรรทัศน์ อ๋อ
แกบอกแกก็เคยไป แต่แกแกไม่เคยไปอยู่ที่บ้านตระนะฮะอ่าค่ะ
แต่ก็ว่าแกแกเคยผ่านเทือกเขาบรรทัศน์นะครับวันนี้ลุงเอียดเนี่ย
พ้นโทษออกมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับปัจจุบันเป็นประธานชมรมจิตอาสารักป่าเทือกเขาบรรทัศน์
เรื่องของเสียแป้งนาโนตที่ผ่านไปเจ็ดวันยังไม่เจอตัว
ลุงเอียดบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเจอเสียแป้งในเรือนจำจังหวัดพัทธลุงนะ ค่ะ
เอียดเนี่ยติดคุกนานหลายสิบปีนะครับ
เสียแป้งที่เคยเจอเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนนะไม่ใช่ติดคุกรอบล่าสุดนะ
ตอนนั้นเสียแป้งยังหนุ่มกว่านี้ปัจจุบันเนี่ยสามสิบเจ็ดนะครับ
ตอนที่เจอกันเนี่ยตอนอยู่เรือนจำพัทธลุงเนี่ย
ลุงเอียดบอกเคยไปห้ามศึกเสียแป้ง
ไม่ให้ทะเลาะกับเพื่อนนักโทษด้วยกัน

ส่วนตัวลุงเอียดตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าเสียแป้ง
ถ้าเกิดว่ายังอยู่เนี่ยไม่น่าจะใช้ชีวิตอยู่บนเขาบรรทัศน์

เพราะสภาพมันแบบโอ้โหมันรกมันทึบมาก
แล้วถ้าเกิดเป็นไปตามข่าวที่มีการปะทะกันในวันนั้นจริง

แบบที่ว่าหนีไปตัวคนเดียวเสื้อผ้าก็แทบไม่มีติดตัว

อาหารเสบียงอะไรก็ไม่มีไปคนเดียวลูกน้องก็ไม่มี

ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงลุงเอียดเชื่อว่าป่านนี้ตายแล้ว

ถ้าเป็นไปตามข่าวนั้นผมว่าเจ็ดวันนี้เสียแป้ง

ถ้าตายแล้วเจอศพเนี่ย
น่าจะตายแล้วผมว่าเจ็ดวันมันจะกินอะไร
ไปเสื้อตัวเดียวยุงกัดก็ตายแล้วทากขบก็เดือดร้อน
แล้วมันไม่มีอาหารไม่มีเสบียงตามที่เขาว่า
ผมก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมว่าเสียแพ่ง

หรืออยู่ต่อไปก็ไม่เกินสามวัน

ไหนใกล้ป่าไหนหนาวไหนเย็นไหนเดินยาก
ไหนปีนหน้าผาข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองข้ามเขาเนี่ย

ลุงเอียดแกเป็นอดีตขุนโจรเรียกฆ่าไทย

ว่าทุกคนรู้จักเพราะว่าดังมากจริง
นั่นคือพี่ชายลุงเอียดเสี่ยงเอียด

วันนี้ผมบอกแหมลุงเอียดแม่

ลุงเอี่ยมบอกโอ๊ยผมสองล้านกว่า

ถ้ายังตามจับตัวเสียแป้งไม่เจอเนี่ยนะฮะ

ทางศัยศาสตร์อะไรเข้ามาช่วย

การทำพิธีเปิดป่าเสกคาถา

แต่แกไม่เคยสอนเสียแป้งนะไอ้พวกวิชา

เรื่องค่าหัวเสียแป้งหนึ่งล้านบาท

ต่อให้มีค่าหัวหนึ่งล้านเนี่ย

เขาจะแจ้งเบาะแสกับทางการนะฮะ

เขาไม่สนใจหรอกเรื่องค่าหัวจะเท่าไหร่เท่าไหร่

หนึ่งก็คือบางคนก็ไปคิดว่ามีบุญคุณต่อกัน
เขาไม่สนว่าเสียแป้งก่อคดีอะไร
มีธุรกิจสีเทาแบบไหนยังไง

เขาเจอเสียแป้งเขาก็ไม่บอก

เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่พัทธลุงใช่ไหม อ่า ถึงขั้นมี
ขนำตัวเองอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ ลูกน้องใช่ค่ะ

เสียแป้งไปอยู่ในคุก อ๋อแต่ลูกน้องยังอยู่ข้างนอก
คุณคิดว่าคุณได้ใช้เงินหนึ่งล้านไหม นี่ไง

แล้วเสียแป้งเนี่ยตอนนี้ตกลงเนี่ยยังอยู่

ลุงเอียดบอกว่า แม่ลอง

แล้วคิดว่าป่านนี้เขายังอยู่บนเขาเหรอ อุ้ย ด้วยความที่มีเจ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะ คอยสนับสนุนเสี่ยแป้งอยู่ตอนนั้นผมผมก็เจอนะเมื่อวันก่อน
ที่ติดคุกน่ะมีตำรวจด้วย

เชิญมาคุยกันอีกสองท่านนะฮะ

ก็คือท่าน

อีกท่านหนึ่งฮะท่านพลตรีสุพิสารภักดีนฤนาถ

บิ๊กแมวนะฮะปัจจุบันท่านเป็นรองหัวหน้าพักเก้าไกล

อันนี้มาคุยกันเรื่องของยุทธวิธี

สภาพพื้นที่ป่านะครับทั้งสองท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญ
คือเชื่อไหมทั้งสองท่านเนี่ยมองตรงกันอย่างนี้นะน้องมิ้น
เชื่อว่าไม่อยู่แล้ว ลงจากเขาบรรทัศน์ไปแล้ว
แล้วลงไปตั้งแต่สองวันสองวันแรกนั่นแหละ

ถูกต้องนะฮะ แล้วเผลอเนี่ยจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วด้วยซ้ำ
อย่างท่านดำรงพิเดชเนี่ยบอกว่าพื้นที่ป่าเขาบรรทัศน์เนี่ย
มันไม่ได้กินรอยต่อแค่สามจังหวัดนะ

แล้วเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยต้องมีคนช่วยอยู่แล้ว

เขามีลูกน้องเยอะแล้วลงไปข้างล่างเนี่ย ไม่ได้ไปหรอกชายดงชายแดนออกจากสงขลาไปมาเลอะไรพวกเนี้ย
เชื่อว่าเผลอเนี่ยลงเรือแล้วก็ไปอินโดแล้ว อันนี้ท่านดำรงพิเดชท่านคาดการณ์นะ ไปนู่นเลยเหรอ
ค่ะอ่าส่วนท่านสุพิสารท่านก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเช่นกันนะฮะ
คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า โอ้โหไม่อย่างนี้เนี่ย
ไม่อย่างนั้นป่านี้มันมันอาจจะต้องเจอแล้ว แล้วที่บอกว่าป่ามันอยู่ยังไงอยู่ลำบงลำบาก
คุณดำรงพิเดชบอกว่าเทือกเขาบรรทัศน์ปัจจุบันเนี่ย
มันมีการเข้าไปทำอาชีพทำสวนทำไร่ เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเนี่ยใช้สัญจร ค่ะ
เส้นทางที่เจ้าหน้าที่เดินเนี่ยท่านดำรงบอกนี่ก็คือทางที่ชาวบ้านเขาเดินปกตินะ
อันนี้ไม่ได้บุกป่าฝ่าดง ฝ่าฝ่าเขาเข้าไปเพื่อจะตามหาเสียแป้งนะ
อันนี้ หมายถึง เนี่ยก็ชาวบ้านเขาก็ดงก็เดินอย่างนี้นี่แหละ อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นถามว่าเสียแป้งทำไมอยู่ได้ มันก็อยู่ได้นั่นแหละ
ถ้ามีคนช่วยเนี่ยมันมันไม่เป็นอะไรอยู่แล้วอืม
พลตรีสุพิสารภักดีนฤนาถนะฮะวันนี้นะครับตั้งข้อสังเกตนะครับ
นี่ผมก็อ้าวผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกัน เพราะ ว่าเราเราจะ รู้ว่า ต้องต้อง เข้มงวด ใช้กรุณาให้ทราบ หน่อย
เสียแป้งถ้าดูจากตามร่องรอยภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็ขึ้นรถไปแล้วก็เข้าป่าตั้งแต่คืนนั้นเลยใช่ไหมที่หนีอะ ใช่ค่ะ
แผนไว้แล้ว เสื้อผ้าเออจริงด้วยเนี่ยแขนยาวขายาวรัดกลุ่มเลย
ถ้าคนจะหนีไปอยู่ในเมืองหรือออกชายแดนเนี่ย
ใส่กางเกงยีนเสื้อยืดแจ็คเก็ตใส่หมวกอะไรก็ได้ นี่ใส่ชุดแบบ ใช่ใช่
เข้าป่าเลยไหม กันท่งกันทากอะไรเลยกันแมลงเลยใช่ไหม จริงด้วยค่ะ
เสื้อแขนยาวสีดำรัดข้อมือกางเกงขาสามส่วนสีดำ
ชุดแบบแนบชิดร่างกายป้องกันมา
งรองเท้าผ้าบงผ้าใบนี่เห็นไหมฮะ พร้อมเลยเหมือนกันนะ แล้วเชื่อว่าต้องเป็นการวางแผนแบบที่ว่า อ่า
ตั้งแต่อยู่ในคุก อืม หมอเลื่อนนัดยังออกไป อืม ช่วยออกจากคุกมาขับรถหนี อืม
เอารถไปทิ้งเอาโทรศัพท์ไปทิ้งแต่ตัวเองขึ้นป่าอ่า
เข้าป่าเตรียมชุดไว้แล้ว อยู่ในป่าเขาบรรทัศน์ ก็ต้องมีคนช่วยอยู่แล้ว
เพราะอย่างที่รู้ใช่ไหมอาหารการกินย้ายขนำไปเรื่อย แล้วคิดว่าเขาจะไม่วางแผน ใช่
ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ขึ้นมาถึงเขาจะไปยังไงต่อ จริงคือแปลว่าอันนี้มันเป็นการวางแผนมาอย่างยาวนานแล้วเหมือนกันนะ
ถูกต้องฮะ
นี่นี่คือเป็นชุดที่สามารถลำลองอยู่ในป่าเนี่ยอ่าเหมือนชุดที่ปลอดภัยที่สุดที่อ่า
จะไม่ทำให้ผิวหรือตัวเนื้อเนี่ย โดนพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ได้ไอ้
เนี้ยแค่แค่สวมเสื้อกันฝนนะครับ หรือเสื้อหนาวทับก็อยู่ได้แล้วนะครับ
ดำรงชีวิตในป่าได้เรียบร้อยเลยดีกว่าด้วยสังเกตว่าทำไมถึงต้องแต่งชุดแบบนี้
ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมสันนิษฐานว่าเนี่ยคือเขาอาจจะรู้ว่าทำเลว่าจะต้องเข้าเข้าเขา
หรือเข้าป่าเพื่อดำรงชีวิตอยู่บางส่วนเวลา เพื่อหลบหนีเรื่องของปัญหาของการเดินทางนะครับ
แล้วมันก็สะดวกในการรัดกลุ่มในการที่จะเดินทางถ้ามาธรรมดา
ทำไมไม่แต่งตัวแบบคนที่พาหลบหนีนะฮะง่าย กางเกงยีนเสื้อยืด
เก็ตอะไรก็ว่าไปใช่อันนี้มาชุดแบบ นี่เตรียมชุดมาให้เลยอะ
พูดง่ายเหมือนวางแผนแล้วว่า ขึ้นเทือกเขาบรรทัศน์อย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์ฟังเต็มๆก็แล้วกัน อืม